เมื่อวานี้นะคะนอกจากประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศตัวเลข
ผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นจำนวนเป็นร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งคนที่ออกมาแถลงเช่นเดียวกันก็คือผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ยังคงพูดถึงเรื่องของพรกรฉุกเฉินฉบับนี้
ซึ่งทางทหารเองก็เป็นกลุ่มที่ได้รับอำนาจมาปฏิบัติตาม
เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาตัวนี้เนี่ยนะคะ พอ
สสค่ะพูดถึงช่วงนี้ย้ำว่าช่วงนี้ยังคงเป็นการขอความร่วมมืออยู่
และพรกรฉุกเฉินจะใช้มาตรการน้อยไปหามากเบาไปหาหนัก
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังถือว่าเป็นสิ่งที่เบาอยู่
อยากให้ประชาชนขอความร่วมมือ
ฉะนั้นมันจะหนักขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย
พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานด้านความมั่นคงนะคะ
เมื่อวานนี้แถลงข่าวเนื้อหาค่ะโดยรวมแล้วท่านย้ำว่า
ขอร้องและขอความร่วมมือประชาชนรวมไปถึงผู้บังคับบัญชาทุกหน่วย
เจ้าของกิจการผู้ประกอบการทั่วประเทศ
ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา
หรือสบคก็คือต้องเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด

ท่านให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันทำได้เนี่ย
ไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานไปทำงานที่ออฟฟิศ
หรือว่ามีการรวมตัวรวมกลุ่มกันหลายคน
อยากให้ปฏิบัติตามตรงนี้เพื่อเป็นการลดการติดเชื้อ
และท่านบอกว่าหลังจากนี้ขอดูผลนะเจ็ดวันเป็นอย่างไร
หากตัวเลขยังคงเพิ่มขึ้นก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาด
ก็คือการปิดประเทศนอกจากปิดประเทศแล้ว
อาจจะมีเรื่องของการปิดบ้านท่านด้วยหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าไม่ร่วมด้วยช่วยกันพบสสบอกว่าอาจจะไปถึงตรงนั้นก็เป็นไปได้
อาจจะอาจจะอยู่นะ คะเพราะฉะนั้นร่วมมือฟังเสียงท่านค่ะ ค่ะ
ผมขอความร่วมมือ ผมขอร้อง ผู้บังคับบัญชา และเจ้าของกิจการ
มีวิธีบริหารงานสมัยใหม่ ที่สามารถจะเอางานกลับไปทำที่บ้าน
กลับไปทำงานนอกเวลา หรือมีวิธีอื่นใดที่สามารถใช้เครื่องมือมาทดแทน
การที่เอาลูกน้องมาระดมทำงานอยู่ในสถานที่ทำงาน ขอให้ทำ
นั่นแหละค่ะคือคำขอร้องของท่านและจะเห็นว่าการแถลงข่าวทุกครั้ง
คำขอร้องเหมือนกันทุกหน่วยงานอยู่บ้านเถอะค่ะใช่
เพราะว่าตัวเลขที่ทะลุ หนึ่งพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
ท่านก็บอกนะว่าเกิดจากความหละหลวมที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำขอร้องจากเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ ส่วนกรณีเกี่ยวข้องกับมวยศึกสำคัญศึกเกียรติเพชร
ซึ่งเกิดขึ้นวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา และจุดนี้แหละเป็นการที่ทำให้เชื้อโควิด สิบเก้า
มันนอกจากจะแพร่กระจายในกลุ่มคนที่ไปดูวันนั้นแล้วเนี่ยซึ่งเป็นจำนวนเป็นพันคนแล้วเนี่ย
แต่ละคนพอกลับบ้านไปมันทำให้เชื้อเนี่ยแพร่กระจายเกือบทั่วประเทศ
ตรงนี้มีคนย้อนไปถามว่าศึกวันนั้นมีความจำเป็นไหมที่จะต้องจัด
เพราะว่าเมื่อวันที่สามมีนาคมนะคะนายกรัฐมนตรีและมติคณะรัฐมนตรีค่ะ
มีข้อสั่งการให้ส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐมีความร่วมมืองดจัดกิจกรรม
งดจัดเรื่องต่างที่จะเป็นการรวมตัวของคนหมู่มาก
การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกรกฐรับลูกทันทีส่งหนังสือเวียนนะคะ
ไปยังสนามมวยลุมพินีไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ขอความร่วมมือได้ไหมงดศึกเกียรติเพชรวันที่หกมีนาคมได้ไหม
แต่ไม่ได้มีการงดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เลยมีการตั้งคำถามขึ้นมาในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วจะทำอย่างไรกับการที่ไปฝืนคำสั่งแบบนี้
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
สั่งการให้พลโทอายุศรีวิเศษเจ้ากรมกำลังพลทหารบก
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีนี้ขึ้นมานะคะ
เราจะติดตามให้ต่อแน่นอนนะคะสำหรับประเด็นการสอบสวน
และหลังพระราชกำหนดฉุกเฉินหรือพรกรฉุกเฉิน
มีการประกาศใช้ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาหลายหน่วยงานค่ะ
ก็ต้องออกคำสั่งล้อตามพรกรฉุกเฉิน
นี้ก็เพื่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานเอง
เพื่อประชาชนได้รับทราบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่

สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย

สำหรับการเดินทางของชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่จะเข้ามาประเทศไทยนะทั้งไทยและก็ต่างชาตินะคะ
ให้ยึดปฏิบัติตามข้อกำหนดที่ออกโดยพรกรฉุกเฉิน
ซึ่งผู้โดยสารและบุคคลจะได้รับอนุญาต
เดินทางเข้าไทยเฉพาะกรณี
เช่นต้องเป็นบุคคลที่ได้รับการยกเว้น
จากนายกรัฐมนตรีหรือประหลัดกระทรวงการต่างประเทศ

เป็นผู้ขนส่งสินค้าตามความจำเป็น
เมื่อเสร็จภารกิจต้องกลับออกไปโดยเร็ว
เป็นนักบินหรือเจ้าหน้าที่ประจำอากาศยาน
เดินทางเข้ามาตามภารกิจมีกำหนดเดินทางออกที่ชัดเจน
นี่คือกลุ่มบุคคลที่สามารถเดินทางเข้าและออกประเทศไทยได้ช่วงเวลานี้ค่ะ
คุณผู้ชมก็ทำตามกฎทำการตามกติกาที่ขอความร่วมมือกันนะคะ
สิ่งสำคัญเลยอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
แล้วก็ดูข่าวเราข่าวเช้าหัวเขียวนะคะ